น้องตาส่านกันหน่อยยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ
เด็กชาวเมียนมาร์หนึ่งขวบแปดเดือน
ที่ตกบ่อบาดานที่อำเภอพบพระจังหวัดตากอะค่ะ
น้องค้างเติ่งอยู่ในหลุมนั้น
ความลึกสิบสามเมตรค้างอยู่สิบเก้าชั่วโมง
แต่ในที่สุดด้วยความพยายามความตั้งใจและความเก่งของกู้ภัยทุกคนจริง

วันนี้เขาบอกน้องอาการดีขึ้นมากเลย

เป็นคลิปที่ทีมข่าวเราเนี่ยได้มาตอนที่เจ้าหน้าที่เขาส่องกล้องลงไปในหลุมใช่ไหมคะ
ตอนที่เห็นน้องสภาพน้องตอนนั้นน่ะคือคลุกฝุ่นคลุกดินเลยค่ะ
ตัวนี่เปื้อนดินแล้วน้องพยายามเอามือ จับจิกดินเอาไว้เพื่อไม่ให้ตัวเนี่ยมันไหลตกลงไปลึกกว่าเดิมอะคุณผู้ชมลองดูนะ

เห็นไหมน้องเอามือจิกดินเอาไว้เห็นไหมคะนั่นน่ะ
เพราะว่ามือน้องข้างนึงมันอยู่ข้างล่าง
แต่มือซ้ายมันอยู่ข้างบนน้องจิกไว้อย่างนี้

สัญชาติยานเลยนะคือไม่อย่างนั้นเนี่ยพลุบลงไปนี่

มาดูภาพวันนี้กันหน่อยวันนี้คุณแซคนะคะ ไปที่โรงพยาบาลพบพระจังหวัดตากอะค่ะ นี่

อาการดีขึ้นนะคะวันนี้เราเจอทั้งพ่อแล้วก็แม่ของน้องตาสานนะคะแล้วก็ได้พูดคุยกับพ่อแม่อีกครั้งหนึ่งผ่านล่ามมาค่ะ

ส่วนที่ขายังมีรอยถลอกเหลืออยู่บ้าง

หายคิดถึงนี่จ้ำนี่น่าจะยุงกัดนะแดงแดงเนี่ยค่ะ

เพราะว่าสิบเก้าชั่วโมงที่อยู่ในนั้นน่ะ
ไม่มีข้าวไม่มีน้ำตกถึงท้องน้องเลยอะค่ะ
แต่วันนี้แม่บอกช่วงเช้าเนี่ยยิ้มร่าเริงเลยแหละ
ตื่นเช้าปุ๊บก็บอกหิวร้องหิวเลย

คุณหมอเขาเจาะให้น้ำเกลือให้อะไรอย่างนี้นะคะ
เพราะน้องก็ไม่ได้มีส่วนไหนร่างกายหักหรืออะไรเลย

มีจังหวะน้องบ๊ายบายให้กล้องด้วย อืม
นี่นี่ยิ้มนี่เขายิ้มนะ

นี่เออบกมือบกมือจิ้มแก้มนะ

คือพ่อแม่บอกว่าก็ได้คุยกับลูกนะ

มันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้พ่อกับแม่ฟังหน่อย
คุยรู้เรื่องแล้วใช่ไหม ขวบแปดเดือนพอจะคุยรู้เรื่องอะค่ะคือน้องก็พูดทำนองบอกว่า
น้องอะลื่นตกลงไปในหลุมขาหนึ่งข้างมันล่วงพลุบลงไปก่อนและอีกข้างก็หล่นตามลงไป
พอหล่นลงไปในหลุมเนี่ยน้องพยายามจะปีนขึ้นมาพี่อุ๋ยแต่มันปีนไม่ได้จริงเพราะมันลื่น
ยิ่งปีนยิ่งไหลยิ่งปีนยิ่งไหลมันก็เลยไหลลงไปเรื่อยๆ ตลอดเวลาที่อยู่ในหลุมน้องบอกน้องอึดอัดแล้วก็ร้อนมาก
น้องถามพ่อแม่ว่าไงรู้ป่ะคะ ทำไมหนูร้องเรียกแล้วพ่อกับแม่ไม่มาช่วยหนูจะ ทิ้งหนูเหรอ อุ้ยทำอย่างเงี้ยอุ้ยพ่อแม่ใจแทบสลายอะแม่นี่เฝ้าปากหลุมไม่ห่าง ยังไงฮะ เหรอ โอ้โห
พ่อกับแม่ก็เลยบอกไม่ใช่แบบนั้นลูกทุกคนช่วยอยู่แต่มันยาก

ถ้าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์จริงแล้วเนี่ยก็จะให้น้องกลับบ้านได้
โอเคเอาเป็นว่าเรื่องน้องตะสานเนี่ยจบไปหายดีเรียบร้อยอยู่ในมือหมอปลอดภัยแล้ว
มาดูเรื่องบ่อบาดานกันหน่อยคนถกเถียงกันเยอะค่ะ
ว่าถ้าบ่อนั้นไม่อยู่ตรงนั้นและไม่เปิดอ้าซ่าแบบนั้นเนี่ย

คนก็เลยถกเถียงกันว่าเอ๊ะบ่อบาดานี่ มีการขออนุญาตขุดหรือเปล่าอะ
หรือมันขุดได้เลยหรือยังไงเพราะข้อมูลจากกรมทรัพยากรน้ำบาดานเขาบอกว่า
น้ำใต้ดินที่อยู่ลึกจากผิวดินลงไปเกินกว่า สิบห้า เมตร ถือเป็นน้ำบาดาล
ผู้ใช้น้ำต้องยื่นขอรับใบอนุญาตที่ถูกต้อง
ถ้าไม่ดำเนินการจะมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
เขาขุดไว้สี่สิบเมตร แต่ว่าน้องเนี่ยอยู่ในจุดสิบสามเมตร ใช่ค่ะ
ค้างอยู่ตรงนั้น ค่ะ เนี่ย คือขุดแล้วไม่เจอน้ำอะ อืม
ก็เลยลงพื้นที่ไปดูตรงไอ้หลุมบาดานนี่อีกทีหนึ่งอะนะคะครับ
เขาบอกว่าคือถ้าขุดเจาะบ่อบาดานแล้วเจอน้ำเนี่ย
ซึ่งเกือบทุกสวนที่ปลูกไม้ยืนต้นเนี่ยมีบ่อบาดานเกือบหมดเลย
เจ้าของสวนที่เกิดเหตุที่เป็นชาวลาหูเขาบอกว่า
ที่ดินตรงนี้เขาได้ตกทอดมาจากพ่อ
และเขาเองก็ไม่รู้เลยว่าเวลาขุดบ่อบาดานเนี่ยมันต้องมีการขอใบอนุญาต
ที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตากด้วย
รับว่าปีนี้เขาขุดบ่อบาดานไปสามครั้งแล้ว
ครั้งแรกเนี่ยลงไปร้อยยี่สิบเมตรเจอน้ำนิดนึง
เจาะลงไปอีกอีกยี่สิบเมตรเป็นร้อยสี่สิบเมตร
แต่หัวเจาะมันดันหักซะก่อนก็เลยไม่ได้เจอน้ำเพิ่ม
ก็เลยเอาดินที่เจาะเนี่ยมากลบปิดหลุมเอาไว้
จากนั้นเจาะใหม่ครั้งที่สองคราวนี้เจาะลงไปสามสิบเมตร
ไม่เจอน้ำอีกก็เอาดินมากลบหลุมไว้เหมือนเดิมอีก
ครั้งล่าสุดคือไอ้หลุมเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
เจาะลงไปเนี่ยร้อยสี่สิบเมตรพี่อุ๋ย
เหรอ เอาตรงร้อยสี่สิบเหรอ ร้อยสี่สิบเมตร
เออแต่ไม่เจอน้ำเหมือนกันอ่า
แต่ไม่ทันได้กลบ อ้าว
ไม่ทันได้กลบมันดันเกิดเหตุซะก่อน
แล้วการเจาะน้ำบาดานแต่ละครั้งที่เจาะ
ถ้าไม่เจอน้ำเนี่ยมันจะเสียแค่ค่าน้ำมันเท่านั้น
ไม่ได้เสียค่าขุดเจาะครับแต่ถ้าขุดเจาะแล้วเจอน้ำบาดานเนี่ย
ถึงจะต้องเสียเงินตามระดับความลึกที่เมตรละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้เลย ไม่เคยไม่เคยประคอง ไม่เคยทักเลยไม่รู้
อืมไม่เคยเจาะ ไปขอที่ไหนก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้ก็เลยไม่ได้ไปขอ แล้วอย่างปกติเวลาคนเขาขุดกันเนี่ย
เขาขอกันไหมคราวนี้ ไม่รู้คุยขอนี่ไม่รู้ ป้าก็ยังไม่รู้
เมื่อวันเมื่อวันก่อนนี้โทรไว้สองที่สามอ่า
ข้างบนสองที่นี่เจาะไว้เจาะแล้วก็ปิด แต่สุดท้ายที่เด็กเข้าไปนะ
ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็เพิ่งมารับตำแหน่งได้สองเดือนนี่แหละ
จริงเรื่องการขุดเจาะบ่อบาดานในพื้นที่เนี่ย
ถ้ายึดตามกฎหมายจริงแล้วมันทำไม่ได้นะคะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นป่าสงวนที่ทหารจัดสรรให้
ครับ แต่ว่าที่ชาวบ้านเขาต้องขุดเจาะบ่อบาดานกันเนี่ย
เพราะเขาจำเป็นจริงจริงเพราะมันเป็นพื้นที่ทำการเกษตรเนี่ย
มีสวนอโวคาโดสวนปามสวนอะไรมันสัมปะหลังเต็มไปหมดเลย
อืม แต่มันไม่มีน้ำใช้อะค่ะก็เลยต้องเจาะ
ไม่งั้นพืชผลก็ตายหมดเขาเองก็อยากจะสะท้อนปัญหาเนี้ย
ให้ไปถึงผู้มีอำนาจเหมือนกันช่วยแก้ไขกฎหมายได้ไหม
จะได้ทำให้มันถูกต้องแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ตรงจุด
ชาวบ้านเขาจะได้ทำได้อย่างถูกต้องด้วยอะครับ
เจาะเขาก็ไม่มีน้ำที่จะ เอามาใส่น้ำต้นไม้ใช่
แต่ว่าตามจริงเนี่ยคือมันต้องขออนุญาตใช่ไหม ถูกต้อง
แต่ว่าก็คือที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ขอ เท่าที่ได้ข้อมูลก็คือว่า
ชาวบ้านก็ก็คือทำด้วยความจำเป็นก็ไม่รู้ทำยังไง
ปลูกไว้แล้วเนี่ยถ้าเราไม่เอาน้ำใส่
ผลผลิตมันก็ไม่ไม่ได้ เราก็ไม่มีรายได้
จะไม่ค่อยมีการขุดเจาะบ่อบาดานเท่าไหร่แหละเพราะมันก็พอมีน้ำอยู่บ้าง
แต่ก็เชื่อว่าชาวบ้านเขาก็ขุดเจาะเพื่อใช้ในพื้นที่การเกษตรจริง
คงไม่ได้เอาไว้สำหรับสาเหตุหรือว่าเหตุผลอื่น

เพื่อจะถมดินตรงจุดเกิดเหตุให้อยู่ในสภาพเดิมให้เร็วที่สุดนะคะ
เพราะว่าจุดตรงนี้เป็นพื้นที่ทำการเกษตร

ถ้ามีคนตกลงไปอีกเนี่ยแหม่มันอันตรายถึงชีวิตได้เลยไง

ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของน้ำที่อยู่ใต้ดิน
ถ้ามันถูกสูบขึ้นไปแล้วสภาพของพื้นดินใต้ดินพวกนี้มันจะมีปัญหาหมดเลย

มันก็เลยต้องมีการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ